คุณผู้ชมครับวันนี้ภาพรวมทั่วประเทศไทยฝนลดลงนะครับ

แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปก็ถือว่าสถานการณ์ฝนนั้นก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับ

มาตรวจสอบกันดีกว่านะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไร
มาเริ่มต้นดูที่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความแปรปวนของสภาพอากาศนะครับ
ก็คือพายุโมราที่แน่นอนนะครับตอนนี้ได้สลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จากกลุ่มฝนที่พายุลูกนี้มีการดูดเข้ามา
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีการคลายตัว
กระแสลมก่อนหน้านี้หมุนวนเข้าหาพายุ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปกระแสลมนั้นจะกลับไปที่ทิศทางเดิม
ก็คือเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
นำเอากลุ่มฝนจากบริเวณฝั่งตะวันตกทั้งหมด
เข้าไปบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
นั่นหมายความว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานฝนจะลดลง
แต่ว่าบริเวณตอนกลางครับกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกอีสานตอนล่าง
ภาคใต้ตอนบนยังคงมีโอกาสเกิดฝนเป็นระยะนะครับ
แต่ก็จะไม่หนักเท่ากับช่วงก่อนหน้านี้
แต่สิ่งสำคัญครับหลังจากนี้เป็นต้นไป
อากาศก็จะร้อนขึ้นและที่สำคัญครับ
กลางสัปดาห์หน้ามีการคาดการณ์ว่ามวลอากาศเย็น
จะมีการแผลลงมาปกคลุมเหนือเมืองไทยของเรา

มีโอกาสที่จะเจอความแปรปวนอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันพุธหน้านะครับ

แต่ละพื้นที่แต่ละภาคเป็นอย่างไรกันบ้าง

จากการตรวจสอบในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับ

จนถึงวันที่สี่มิถุนายน
อีสานฝนลดลงเช่นเดียวกันนะครับ

ส่วนใหญ่นั้นบริเวณทางตอนบนของภาคนะครับ
ต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียต

โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป